วัคซีนโควิดสิบเก้านะคะก็มาติดตามความเคลื่อนไหวเรื่องนี้
เพราะว่าวันนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าการกระจายวัคซีนนั้นทุกอย่าง
เป็นไปตามแผนนะคะเริ่มการกระจายวัคซีนไปแล้ว
หนึ่งล้านหนึ่งแสนโดส ทั้งซิโนแวคแล้วก็แอสตราเซ
เป็นการกระจายไปยังหน่วยงานสาธารณสุขทั่วประเทศค่ะ
นี่นะคะสถานการณ์โควิดเรามาดูกันก่อนนะคะ
สำหรับการติดเชื้อในไทยวันนี้ค่ะ
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ราย
เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ราย
ติดเชื้อในเรือนจำ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ราย
เสียชีวิตเพิ่ม สามสิบแปด ราย ยอดติดเชื้อรวมระลอกเมษายนเนี่ยนะคะ
หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า รายนะคะ นี่ค่ะ
รวมยอดติดเชื้อสะสมนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบสอง ราย
ไปดูเรื่องวัคซีนกันหน่อยค่ะการกระจายวัคซีนเนี่ย
เมื่อช่วงเช้านี้พลเอกนัทธพลนาคพาณิชย์ผู้อำนวยการ
ศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
ได้พูดว่ามีการหารือกันกับนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยธร
ประธานกรรมการจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้ท่านนายกเนี่ย
ให้ความเห็นชอบเรื่องนี้ในฐานะผอสบคนะคะ
ส่วนการจัดสรรวัคซีนให้แต่ละจังหวัดเนี่ยนะคะพลเอกณัฐพลบอกว่า
ไม่ใช่จำนวนที่สบคให้ความเห็นชอบ สบคดูแลเฉพาะภาพรวมในเดือนมิถุนายนนี้
เบื้องต้นได้รับรายงานว่าจะมีวัคซีนทั้งหมดประมาณ หก ล้านโดส
ก็จะมีทั้ง แอสตราเซเนกา และซีโนแวคนะคะ และคาดว่าวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้เนี่ย
ทุกจังหวัดจะได้ฉีดวัคซีนหรือไม่อันนี้ผู้สื่อข่าวก็ถาม
ทางเลขาสมชบอกว่าตามที่กระทรวงสาธารณสุข
รายงานก็น่าจะจัดสรรได้ครบทุกจังหวัดแล้วก็จะทยอยแจกจ่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ
การจัดสรรวัคซีนจะคิดจากยอดวัคซีนจำนวนเต็มที่มีในแต่ละเดือน
แล้วก็ทยอยจัดสรรแบ่งส่งเป็นรอบๆ ไปดูทางคุณอนุทินชาญวีรกูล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

ฉีดสองโดสแล้วก็ห่างกัน สองถึงสี่ สัปดาห์นะคะ
ตัวนี้เนี่ยป้องกันอาการป่วยของโรคได้ ห้าสิบเอ็ด

นะคะแล้วก็จะป้องกัน การป่วยรุนแรงกับการป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลได้ร้อย
ถ้าถ้าจะให้สรุปตอนนี้เนี่ยนะคะ
สำหรับวัคซีนที่ได้รับอนุมัติจากองค์การอนามัยโลก
จะมีทั้งหมด หก ยี่ห้อนะคะก็คือ ครับ
องค์การอนามัยโลกรับรองไป หก ยี่ห้อ
แต่ว่าสำหรับในไทยเนี่ยนะคะคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.
อนุมัติขึ้นทะเบียนวัคซีนห้าตัว